ตั้งแต่เรียนโรงเรียนบางกะปิแล้ว

ใช่เด็กบางกะปินะคะตอนนั้นโดดเด่นมาก

ซึ่งนี่แหละค่ะอันนั้นเป็นเรื่องเก่าของเขา

ว่านางเนี่ยถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่าแล้วดูมันเหมือนซะละเกินนะคะ
ซึ่งดิฉันก็ไม่อดทนไม่ไหวค่ะ

โอ้โหแหวกบ้าฉันอยากจะรู้ อยากคุยกับพี่แจ๊ค เขาอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอ?
ใช่นะคะก็ติดต่อไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้เกินฝีมือดิฉันค่ะ

ฉันโทรหาผู้จัดการเขาเลยชื่อพี่แอล
แอลก็บอกอธิบายให้ชัดเจนนะคะว่าเขาไปเที่ยวกันเฉย
ก็จะมีงานแฟชั่นโชว์ที่เซ็นทรัลปิ่นเก้านางก็บอกว่าให้ไปถามได้ที่นู่นนะคะ

ซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้ฉันเจอคุณกรก็สัมภาษณ์ก็เหมือนจะแต่งนะ
เออก็เหมือนจะมีวี่แววเหมือนกัน
เอาอีกแล้ว เหนื่อยใจจังฉันชอบเสียงลิต้ามาก
รอดูแล้วกันนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์หักมุมก็ได้นะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะบอกว่ายังไม่ใช่พรีเวดดิ้ง

แต่ก็รอดูต่อไปเพราะว่าตอนนี้ความรักของคู่นี้ก็ค่อนข้างสุขงอมอยู่เหมือนกันนะคะ